ดูเรื่องของคุณแตงโมกันหน่อยค่ะ

ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
เมื่อวานนี้นะทางฝากฝั่งทนายเดชากับคุณแม่พนิดา

เพราะว่าจะไปแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมกับกระติกนั่นเอง
ข้อหาก็คือการทำลายหลักฐานอะไรล่ะลบรูปในมือถือ
ก็ทนายเดชาเดินทางมาถึงก่อนนะ
ทนายเดชามาถึงก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแป๊บหนึ่ง

จะให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับนางสาวอิสรินหรือว่ากระติก

ทนายเดชาเขาบอกแบบนี้บอกที่ต้องแจ้งเอาผิดกับกระติก
มีหลักฐานเลยว่ากระติกลบรูปออกจากมือถือ
แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์นะว่าเป็นมือถือของตังโม

เดี๋ยวต้องคุยกับทางพนักงานสอบสวนอีกทีนึง
แล้วเมื่อวานเนี้ยคุณแม่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็ให้คุณแม่มาให้ปากคำเพิ่มเติม
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีด้วย

แต่พวกผมในฐานะที่คุณแม่เป็นผู้เสียหาย

สำหรับคนที่ยังไม่โดนคดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายหลักฐาน

เรื่องทำลายหลักฐานคนที่โดนมีจ๊อปคนเดียวไหม
เพราะว่าตอนนั้นจ๊อปโดนเรื่องของการทำลายหลักฐาน

ทีนี้ค่ะทนายเดชากับคุณแม่ก็บอกด้วยนะ
ว่าพอมีการตรวจอุปกรณ์สื่อสารตรวจมือถือของทั้งห้าคน
มันมีหลักฐานว่าลบรูปภาพทำลายข้อมูลอื่นหลายรายการเลย

หรือว่าการเอาผิดกับบุคคลอื่นบนเรือหายไป

ไม่ว่าจะเป็นปโรเบิร์ตหรือว่าแซนนั่นเองนะคะ

ทนายเดชาก็บอกก็เดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนเขาละกัน
ใช่ค่ะแล้วทนายเดชายังพูดถึงเรื่องของการทิ้งแก้ววายขวดวายด้วย
เพราะทนายเดชาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทิ้งเอง
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บนเรือแล้วรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์
อันนี้ ก็อาจจะมีการแจ้ง ข้อหาเพิ่ม เติมด้วยเหมือนกัน แต่ต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอนะ วัน แม่มา

ส่วนคุณแม่ค่ะคุณแม่พูดว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ก็บอกนะก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
แล้วนักข่าวก็ถามคุณแม่หลายประเด็นเหมือนกัน
ถามเรื่องประเด็นผ้าขาวก่อนว่าคุณแม่เรื่องผ้าขาวเนี่ยยังไง
คุณแม่ก็บอกว่าโอ๊ยวันนั้นคุณแม่อยู่บ้านคนเดียว

เรื่องผ้าของเต้เนี่ยมันไม่ใช่

แล้วก็ใครจะเกาะกระแสเกี่ยวกับเรื่องของคดีแตงโม

แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าทำไปทำได้
แต่อย่ามาพาดพิงหรือว่ามาด่าแม่

เรื่องของบังแจ๊กค่ะแม่ก็บอกว่าจริงคือบังแจ๊กก็เป็นคนที่สร้างความสับสนให้กับคนในสังคมนะ
แล้วจริงบางแจ๊กเคยโทรมาหาแม่เพื่อที่จะแบบ

แล้วตอนนั้นยังเอา สี่ห้า คำของคุณแม่ไปทำเป็นคลิปตัด

เอาไปแพร่ในโซเชียลกลายเป็นประเด็นอื่นไปได้เลย
คือตอนโทรมาแม่ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ว่างอยู่นะ

เอาไปตัดต่อกับผู้หญิงใส่ชุดไทยอะไรไม่รู้

เอออันนี้ประเด็นของผ้าขาวประเด็นของบังแจ๊กแล้วใช่ไหม
ถามเรื่องเกี่ยวกับปอกับเบิร์ตบ้างค่ะ
แม่บอกว่าแม่ได้คุยแล้วได้คุยสั้น
คือทั้งสองคนเขาก็บอกว่าเขาสารภาพกับตำรวจไปหมดแล้ว
แม่ได้ยินคำสารภาพจากปากของปอกับโรเบิร์ตแล้ว

นักข่าวถามว่าแม่แล้วปอเขาจะยังดูแลคุณแม่อยู่ไหม
แม่รีบตอบทันทีอ๋อยังเหมือนเดิม
นักข่าวถามต่อว่าแล้วจะยังเยียวยาคุณแม่อยู่ไหม

แล้วก็นักข่าวถามว่าเอาแล้วเยียวยายังไงคุณแม่
แม่บอกยังไม่ได้คุยรายละเอียดนะจ๊ะ
นักข่าวถามว่าความรู้สึกของคุณแม่ต่อปอกับโรเบิร์ต

แม่บอกว่าใช่อย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้คือประเด็นปอกับโรเบิร์ต
ส่วนอีกอันหนึ่งที่บอกว่าแม่แม่จะแจ้งความใคร หมินประมาทแม่ อะเราไม่แน่ใจต้องรอ

เดียวนะคุณผู้ชมอันอื่นนี่คุณแม่ยังไม่ฟ้องนะ
เราก็รู้กันแหละช่วงที่ผ่านมาคุณแม่รักการร้องเพลงมาก
เวลาเครียดก็จะมาร้องเพลงนี่ร้องจนได้เพชรไปใช่ไหม
มีคนมาด่าแม่เป็นเกลียนคีย์บอร์ดมาวิพากษ์วิจารณ์

แล้วมีคนเข้ามาร่วมเหมือนฟังเพลงคุณแม่ด้วย
แต่มาด่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่จัดการแน่

ยังไม่รวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนอื่นอีกเยอะแยะมากมาย

หลังจากนี้คุณแม่จะตามไล่บี้กับคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์แม่
ใช่ส่วนเรื่องของผ้าของคุณแตงโม
ก็ปรากฏว่าก็มีการสงสัยกันอยู่นะ
ว่าไอ้ผ้าผูกเอวตรงนี้ตรงที่เป็นส่วนเหมือนที่คาดเอว

ตรงปมที่ผูกเป็นโบตรงนี้นะ
มันยังไงมันหายไปไหนหรือเปล่าหรือยังอยู่กับผ้า
นี่ฮะก็เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ว่าจริงแล้วมันยังมีผ้าผูกเอวแบบนี้อยู่
เอาเชือกเอาสายคาดมาเย็บติดกับผ้าผืนนี้
คุณเห็นไหมข้างหลังมันจะแบบดูเผยอยู่นิดนึง
รอแล้วกันรอผ้าที่บังแจ๊กเขาส่งมาที่เมืองไทยนะ
ให้คุณเต้เขารับแล้วคุณเต้จะไปส่งไหนต่อก็ว่ากันไป
ว่ากันด้วยเรื่องของเต้ก็ไปกับคู่ปะทะก็คือตั้ม
ตอนนี้มีคู่ปะทะกันแล้วนะเต้กับตั้ม
สสเต้กับทนายตั้มคือมันกลายเป็นประเด็นมาได้ยังไงนะคุณ
ประเด็นเต้กับตั้มเนี่ยนะ ก็นี่ไงประเด็นเสียหมา
คุณจำได้ไหมประเด็นนี้ที่ทนายตั้มไปโพสต์ก่อน
ว่าแบบโอ๊ยไปให้ราคากับคนอย่างบังแจ๊กได้ยังไง
แล้วดูสิมาไลฟ์ด้วยกับทนายกฤษณะอย่างนี้เสียหมา
ระวังนะคุณเต้เดี๋ยวคุณเต้จะเสียหมา
แล้วคุณเต้ก็มีการโทรไปหาทนายตั้มตั้งแต่เช้านะของเมื่อวาน
แล้วก็ถามว่าน้องน้องทำไมพูดกับพี่แบบนี้
น้องพูดถึงพี่แบบนี้นะทนายตั้มเขาก็โมโห
เขาบอกเอ๊ะเต้เต้เป็นใครเนี่ยรู้จักผมเหรอ
ไม่ได้รู้จักกันแต่ทำไมมาพูดกันแบบนี้
แค่เคยเจอผ่านในรายการทีวีรายการหนึ่งแค่นั้นเอง
ผมให้สัมภาษณ์เสร็จเขาเดินเข้ามา

ถ้าคุณรู้จักผมผมจะไม่ว่าเลยอันนี้ตั้มบอกนะ
ตั้มบอกแต่อันนี้ไม่ได้รู้จักกัน

แต่ทีนี้ครับเขาจะเคลียร์ใจกันยังไงเราก็ไม่รู้นะ
แต่เต้เขาโพสต์ไว้บอกว่าเย็นนี้เดี๋ยวจะแวะไปทานข้าว
พูดคุยกับทนายตั้มเวลา สิบหกนาฬิกา
ที่สำนักงานสิทธาลอเฟิร์มสาธรณ์
นี่ฮะเอ๊ะไปคุยแบบดีหรือไม่ดีนะเขาเคลียร์กันยัง คือ
คือถ้าเกิดดูทรงแบบนี้เหมือนกับสสเต้

แต่ต้องถามก่อนว่าทนายตั้มเขารู้หรือยังการนัดเนี่ย

พอผมเข้าไปดูในเฟสทนายตั้มก็ไม่มีความเคลื่อนไหวนะ
แล้วก็สสเต้ก่อนหน้านั้นก็ยังโพสต์อีกว่าขอบ
ขอบใจมากนะทนายตั้มทนายเดชาพี่หนุ่มกัญชัย
ที่คอยตำหนิคอยด่าผมผมถือเป็นคำให้พร
ผมจะปรับปรุงต่อไปนะครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปที่ทนายตั้มเหมือนกัน
อย่างที่คุณอาริยาสงสัยว่าตั้มเขารู้ไหมว่าเต้จะไปหานะฮะ
แต่จะพูดอะไรกันนั้นต้องติดตามครับ
แล้วจะมีการเชิญนักข่าวไปด้วยนะฮะ

เพราะเหมือนกับเท่าที่อ่านโพสต์ของสสเต้
ดูเหมือนกับว่าหลังจากนี้จะจับมือกันใช่ไหม
เพื่อความยุติธรรมให้กับน้องตังโม
โอ้โหนี่คนที่ติดตามอะไรต่างเหล่านี้ก็บอก
มันเหมือนพล็อตเรื่องละครอะไรทั้งนั้น

ว่ากันไปเดี๋ยวรอดูเขาคุยกันตอนเย็นนะฮะ
ใช่ค่ะแต่อีกอันหนึ่งที่ดิฉันจะให้คุณผู้ชมดู
ใช้คำว่าเป็นรถกู้ชีพแตงโมเลยก็ว่าได้ค่ะ

คุณแอนนาเขามีการอัพรูปลง
แล้วก็มีการไลฟ์ด้วยเดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะครับ
สวยมาก รถสวยมากจริงๆ คุณผู้ชมนี่ให้ดู
นี่คือรถกู้ภัยนะฮะรถกู้ภัยแตงโม
วันนี้นะคะพี่เขามาส่งให้ดูคร่าวๆ
แต่พอมาดูของจริงนะคุณผู้ชมดูสิ

เราขออนุญาตตัดต่อนะ เพราะว่าเราไม่มีรุชุดกราวแบบนี้
เป็นผู้ช่วยพยาบาลมีความรู้เรื่องนี้หมดไปประมาณ
รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณห้าแสนน่าจะได้อยู่

ก็เป็นเงินที่ได้จากการขายของนั่นแหละที่ลูกค้าช่วยอุดหนุนขอบคุณมาก
นี่นะฮะ
เป็นรถที่มีความตั้งใจจริงในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยนะ
แล้วก็แน่นอนทำเพื่อแตงโมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอุ๊ยคุณแล้วจริงไม่ใช่ห้าแสนนะ
เพราะว่าคุณแอนนามาอัพในเฟซบุ๊กบอกว่าปลื้มใจใกล้สำเร็จแล้ว
ต่อไปเหลือเช็คเครื่องยนต์ติดอุปกรณ์เพิ่ม
แอนนาไม่ได้เปิดรับบริจาคใดค่ะ
ใช้งบส่วนตัวรวมแล้วประมาณหกแสนบาทสู้มากค่ะ
นี่ซึ่งรถกู้ชีพตังโมคันนี้เป็นรถมือสองที่ซื้อมา
แล้วก็ปรับแต่งใส่อุปกรณ์ต่างให้เป็นรถกู้ชีพ
คือมีเงื่อนไขไงว่าจะต้องชื่อรถกู้ชีพตังโมพัทรธิดา
แล้วก็ต้องมีรูปคุณตังโมติดอยู่ที่รถ
อย่างน้อยเนี่ยเวลาที่รถคันนี้ขับออกไปไปช่วยเหลือใคร

แล้วอีกสักประมาณสิบวันเนี่ยรถคันนี้น่าจะเสร็จนะคะ
แล้วคุณเห็นด้านในไหมด้านในคือก็เป็นโทนสีแบบนี้
ก็โทนสีที่คุณตังโมเขาชอบเพราะว่าชอบสีชมพูโอรส

ส่วนรถคันนี้จะบริจาคให้หน่วยงานไหนคุณแอนนายังไม่ได้เปิดเผยนะ
เดี๋ยวบอกว่ารอให้รถเสร็จเรียบร้อยก่อน
พร้อมที่จะเอารถนี้ไปบริจาคก็จะบอกอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนก็ถามแหละว่ารถกู้ชีพแตงโมคันนี้เอาทะเบียนรถเป็นยังไงบ้าง
ทะเบียนอะไรนี่ทะเบียนหนึ่งนหนูคอควาย
อันนี้คือสิ่งที่คุณแอนนาได้ไลฟ์ไว้
แล้วมันมีอีกประเด็นนึงนะประเด็นที่ มีดราม่า
ชาวเน็ตบอกว่าเนี่ยคุณแอนนาออกมาพูดถึงเรื่องแตงโม

ใช่ราคา๒ล้านกว่าบาทไม่ใช่มือหนึ่งที่แบบเป็นสิบสิบล้าน

ก็เป็นเงินจากการขายของออนไลน์ด้วย
ยังไม่ได้รวยแค่พอมีพอกิน
บ้านทุกวันนี้ก็ยังเช่าอยู่อยู่เลย
รถที่ซื้อก็เป็นเพราะว่าความชอบแล้วก็ความภาคภูมิใจของตัวเอง

ที่ตั้งใจที่จะทำให้คุณแตงโมหน่อยนะครับ

เคยเรียนคุณเคยเรียนผู้ช่วยพยาบาลมา
แล้วก็อย่างที่คุณแตงโมเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคุณนะ
คุณแตงโมบอกว่าจะนำความรู้เกี่ยวกับการพยาบาลไปใช้จริง
ไปดูแลคุณพ่อที่เริ่มอายุมากแล้ว

แล้วก็เราจะควรเตรียมตัวให้พร้อม
ถ้าเราเกิดแล้วเราเป็นโรคเอง
จะได้รู้สึกอุ่นใจดูแลตัวเองได้เล็กอย่าง
เผื่อวันหนึ่งจะเอาไว้เลี้ยงดูลูก
เป็นความตั้งใจของคุณแตงโมมาตั้งแต่ครั้งที่ยังมีชีวิตครั้งได้ตี
ตั้งแต่ยังเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะฮะคุณแอนนา
แล้วก็เพื่อนก็เลยสารต่อเรื่องนี้นะครับ